อีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่าเป็นการเอากระแสภาพยนตร์ฮีโร่
คือกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยเขามีเรื่องช่วงเปิดเทอมก็ดีปิดเทอมก็ดี

แล้วพอไปยืนแรปให้เด็กฟังเป็นการให้โอวาท
อะไปดูบรรยากาศหน่อย นะฮะ ของเรา ชายกับชายโรงเรียนที่เข้มแข็งมีนายและความรักสามัคคีที่เรากับใจเอ้าไหนใครสนุกพูดเฮจับเฮ เฮ I say Christian you say hey Christian Christian Christian Christian Christian Christian Christian อ้า วพร้อมรับ ปี การศึกษาใหม่โอ้ นี่ผ อ.นะ
คือต้องบอกว่าผอตัวจริงเป็นคนไนท์มาก
เป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนอารมณ์ดี
ผอคนไหนบ้างออกมายืนแรปบน
สีเสียงมาพร้อมแล้วเห็นที่เป็นแต่งตัวการ์ตูนอะไรอย่างนี้
คุณครูนั่นคุณครูใส่ต้อนรับนักเรียนเปิดเทอม

เด็กก็ให้ความร่วมมือแบบยกมือเฮไปด้วย
ก็เป็นเสียงเพลงแรปดังกระหึ่มโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
คุณผู้ชมก็เป็นการต้อนรับการเปิดเทอมวันแรก
ของนายสุภกิจจิตคร่องทรัพย์เป็นผอภูมิในการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะฮะ

นะครับฉีกแนวเดิมที่บอกแหมเปิดเทอมต้องมานั่งให้
ว่ายืนกันนิ่งเงียบฟังกันบ่นยาวไม่ใช่
เขาไม่ต้องการจะสร้างความเบื่อหน่ายหรือพาให้เด็กนั้นง่วงนอน
ก็เลยใช้เสียงเพลงแบบร่วมสมัยให้นักเรียนชายล้วนทั้งหมดกว่า ห้าพัน คนเนี่ย
ตื่นตาตื่นใจกันหน่อย
คือมันกลายเป็นบรรยากาศเปิดเทอมที่สนุกไปเลย
เห็นไหมน้องก็กระโดดโลดเต้นกันแบบว่า
ประหนึ่งว่าเปิดเทอมมาดูคอนเสิร์ตกันเหรอคะ
แล้วที่สำคัญนะผอยังประกาศเดินหน้าให้นักเรียนแต่งชุดปรายเวทมาเรียนได้
เริ่มในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้
หลังจากที่มีการทดลองไปแล้วในช่วงเทอมที่แล้ว
นักเรียนมีความสุขเพิ่มขึ้นแล้วก็ตั้งใจเรียนกันมากขึ้นนะครับ
ส่วนซุปเปอร์ฮีโร่ที่เห็นนี่มาครบ
คุณครูครับคุณครูก็แปลงร่างมาเรียกรอยยิ้มให้กับเด็ก
โดยเฉพาะเด็กตัวเล็กเนี่ยนะฮะชอบ
แล้วก็บอกว่าจะมีการสร้างข่าวดีคือ
วิชาเลือกเสรีให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกพูดภาษาอังกฤษ
มีทั้งภาพยนตร์ซีรีส์ต่างประเทศ
แล้วก็เป็นศัพท์ที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันมากกว่าศัพท์ในตำราเรียนนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้การเรียนมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
แต่จริงจะบอกว่าเรื่องการดูหนังฟังเพลงด้วยภาษาต่างประเทศ
มันทำให้เราเรียนได้เร็วจริงใช่มันก็ช่วยจริง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสื่อในการเรียนการสอนนะคะ
ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะก็วิจัยกันควบคู่ไปด้วยศึกษาไปด้วยคุณผู้ชม